ผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านไปตลาดสดกันหน่อยนะคะ

ถ้าเกิดว่าพูดถึงตลาดสดที่คุณภาพดีสะอาดดีที่สุดในโลก
ก็ต้องนึกถึงออตกถ้ากรุงเทพมหานครถูกไหมคะ
แล้วก็ออตกเขาตั้งเป้าว่าเขาจะรักษาแชมป์นี้ไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
ด้วยการเดินสายโปรโมทสินค้าที่มีคุณภาพผ่านเทศกาลงานผลไม้กล้วยไม้คุณภาพ
เพื่อเตรียมที่จะปรับโฉมตลาดใหม่นะคะ
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามได้จากคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ ทุเรียนหลงลับแลกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท แก้วมังกรกิโลกรัมละ
สิบ บาท สับปะรดอุตรดิตถ์ลูกโตๆลูกละ หนึ่งร้อย บาท กล้วยไม้นานาพันธุ์ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท ทับผลไม้และกล้วยไม้เหล่านี้ล้วนแต่เป็นสินค้าคุณภาพที่ถูกส่งตรงมาจากตลาดอตก.
เพื่อจัดจำหน่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเทศกาลผลไม้กล้วยไม้คุณภาพอตก.
กิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการโปรโมทสินค้าในตลาด
ที่ผ่านการเลือกสรรแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกร
เพื่อเตรียมพร้อมปรับโฉมด้วยการขยายพื้นที่ขายผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์
ก่อนสร้างตลาดน้ำใจกลางกรุงแห่งใหม่ ตอกย้ำแชมป์ตลาดสดที่ดีที่สุดติดอันดับโลก
ภายในปี หกสิบ นี้นะครับจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดอตก เพิ่มมากขึ้นรวม
แล้วก็ผลไม้ต่างๆ สินค้าเกษตรต่างๆที่ขายอยู่ในอตกเนี่ย เราเลือกแล้วซื้อมาจาก พี่น้องเกษตรกรเป็นเป็นพันๆรายเพราะฉะนั้นตลาดอตกเนี่ยช่วยพี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนมาก
แม้ผลไม้คุณภาพตลาดอตกจะราคาสูง แต่ผู้ซื้อส่วนใหญ่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่ายอมรับได้เมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพแล้ว
ก็สมเหตุสมผลตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่า เขาเอาเข้ามาให้เราถึงหน้าบ้านเลยเนี่ย
ก็ให้เขาสมเหตุสมผลตรงที่ว่าหนึ่งค่าน้ำมันรถสองค่าขนส่งอะไรต่ออะไรก็ให้เขาเถอะให้เขา นะ
เพราะว่าแต่บางอย่างถ้าสมมุติว่ามันแพงเกินไปเราก็ไปซื้อที่ว่าพอทานได้
หมายของตลาดออตกนอกจากจะเป็นตลาดโดยคนไทยเพื่อคนไทยแล้วยังมุ่งเน้นไปที่การแนะนำสินค้าคุณภาพให้กับต่างชาติได้รู้จักด้วย
โดยเฉพาะผลไม้ไทยที่สร้างรายได้หลักให้กับตลาดออตก.
ข้อมูลจากสถาบันอาหารระบุว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาประเทศไทยส่งออกผลไม้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทค่ะ
โดยผลไม้พระเอกที่ถูกส่งออกมากที่สุดนะคะ ได้แก่ทุเรียนสร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะ
ส่วนกิจกรรมรถโชว์ผลไม้กล้วยไม้คุณภาพออตกที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้
โดยนอกจากกิจกรรมออกร้านจำหน่ายสินค้าแล้วยังมีการโชว์สาธิตทำอาหารจากผลไม้
โดยเชฟจากัวพร้อมกับการแสดงจากศิลปินไทยบนเวที
เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้เพลิดเพลินตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน